ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านเพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ
ผมสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ผมขออนุญาต ตอบคำถามในส่วนที่เพื่อนๆสมาชิก
เมื่อสองวันที่ผ่านมาได้มีหลายคำถามแล้วมีข้อสงสัยนะครับ
เรื่องผมจะตอบในเรื่องค่าแรงด้วยนะครับ
แต่ผมจะตอบคำถาม สั้นและง่ายทีละคำถามนะครับ
ในส่วนของเรื่องที่เพื่อนสมาชิก พูดถึงเรื่องการงบของการพัฒนาฝีมือแรงงาน
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
มีการพัฒนาที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสามชลบุรี สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานระยอง
ในการออกแบบควบคุม อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับควบคุมหุ่นยนต์โปรแกรมการผลิต ต่าง
ต่างๆที่ผมพูดคร่าวๆนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจว่า
เราใส่งบประมาณในการฝึกอบรมเนี่ยเราไม่ได้ฝึกอบรมแต่เราฝึกทักษะ
เพื่อที่จะป้อนให้กับคนที่มาเรียนกับเรานั้นออกไปทำงาน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมย้อนนะครับตัวเลขเต็มๆ
เราฝึกไปประมาณเกือบหกพันคน ออกไปทำงานอยู่ประมาณสักเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เราได้ได้กลับไปเช็คว่าคนที่ฝึกกับเราออกไปแล้วเนี่ยได้เงินเดือนมากขึ้น
แล้วก็มีรายได้ถัวเฉลี่ยเท่าไหร่ ตกถัวเฉลี่ย สองหมื่นสองร้อยสิบสาม บาทต่อเดือนนะครับ
เพราะว่ามี การฝึกจากเราไปแล้วมีใบรับรองนะครับ
ในส่วนคำถามที่สองในส่วนที่เพื่อนสมาชิกเป็นห่วง
ซึ่งก็ไม่แพ้กับทางรัฐบาลโดยพนักท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หรือผมเองในฐานะน้ำตีว่าการกระทรวงแรงงานให้ความห่วงใย
ในเรื่องของเงินกองทุนประกันสังคมที่ มีเพื่อนสมาชิกได้พูดถึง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
คืนเงินที่ตกค้างมาเป็นแสนล้านตอนนี้เหลืออยู่แค่หกหมื่นกว่าล้านนะครับ
อันนี้ผมเรียนนะครับขอเชิญสไลด์เลยครับ
ผมให้ดูเรื่องที่เป็นการพูดถึงในระยะเวลาสองวันที่ผ่านมานะครับ

ผมขออนุญาตสไลด์นะครับเรื่องค่าแรงที่มีเพื่อนสมาชิกในสภา
ได้พูดถึงเรื่องของนโยบายพักพลังประชารัฐซึ่งผมเองปฏิเสธไม่ได้
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ในนามในนามของพรรคพลังประชารัฐ
ค่าแรง สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ
ซึ่งเป็นนโยบายที่ ทุกคนพูดในที่ประชุมในสภาสองวันที่ผ่านมา
ผมก็ขออนุญาตชี้แจงถ้าไม่ชี้แจงก็จะจะพี่น้องประชาชนทางบ้าน
หรือเพื่อนสมาชิกจะไม่เข้าใจนะครับผมขอเชิญสไลด์ต่อไปนะครับ
ผมจะดูตัวไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ของการขึ้นค่าแรงของค่าแรงไทย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นรัฐบาลในอดีตซึ่งผมเองก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลวันนั้น
เป็นสสด้วยนะครับ ผมเรียนนะครับว่า สามกรกฎาคมหกสี่เลือกตั้งมา
ก็มีการประกาศค่าแรงขึ้นสามร้อยบาททั้งประเทศ แต่สิ่งหนึ่งก็ยังทำไม่ได้
ขึ้นได้ประมาณปีห้าห้าขึ้นได้เจ็ดจังหวัด นะครับเจ็ดจังหวัดตามที่ผมเรียงมานะครับ
แล้วกว่าจะขึ้นได้นะครับคณะกรรมการพิจารณาค่าจ้างลาออกหลายชุดมากนะครับ
กระทรวงแรงงาน แต่ผมเรียนนะครับว่านี่ผมกำลังจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังแล้วผมไม่อยากพูดถึงอดีต
แต่ว่ามันก็ต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับ ปีห้าห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าห้ามี วิกฤต อุทกภัยน้ำท่วม
ใหญ่มากในประเทศไทย สถานการณ์ต่างๆนายจ้างก็มีความยากลำบาก
ก็คล้ายๆกับวันนี้นะครับสถานการณ์โควิด ผมเรียนปีห้าห้าแล้วปีหกหกถึงจะมาขึ้นหก
มาขึ้นได้นะครับ แต่ตอนที่ขึ้นได้นั้นหลังจากนั้น การศึกษานะครับ
มีความวิตกกังวลเรื่องค่าแรงเพราะมันก้าวกระโดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปีห้าเจ็ดห้าแปดนั้นมติคณะกรรมการ ค่าจ้าง ให้ชะลอการขึ้นเพราะว่า ค่าแรงมันขึ้นทวีคูณเท่าตัว
พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รัฐบาลนะครับ ซึ่งสมัยรัฐบาลคสชแล้วกันนะครับ
รับแล้วก็เชื่อมั่นในระบบนี้เพราะอะไรไหมครับท่านพี่น้องเอ่อ
การที่จะขึ้นค่าแรงโดย โดยที่ไม่มีหลักเกณฑ์หลักการ
ทำให้นักลงทุนนั้นไม่กล้ามาลงทุนในประเทศไทย
เพราะไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะขึ้นค่าแรงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ
แต่ในส่วนนี้นะครับเราก็เลยใช้หลักหลักสูตรกฎเกณฑ์ของสากลมาใช้
ก็เริ่มปรับมาตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะครับ ปรับมาเป็น สามร้อยสามสิบหก บาทสูงสุดนะครับ

นิดาโพให้ความสำรวจความเห็นประชาชนว่า ค่าแรงสามร้อยบาท
ตอนนั้นพบว่าผลเสียคือราคาสินค้าอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงขึ้น
ธุรกิจผู้ประกอบการขาดทุนเลิกกิจการอัตราคนว่างงานเพิ่มขึ้น
นายจ้างปลดพนักงานมีการจ้างแรงงานต่างด้าวมากขึ้น

นี่คือยกตัวอย่างอยู่สถานการณ์ผู้ประกอบการหนึ่งที่แม่สอด
ซึ่งใช้แรงงานต่างด้าวซึ่งชายขอบอยู่
พอประกาศเจ็ดจังหวัด โรงงานสิ่งทอนั้นปิดไปเลยนะครับย้าย
แรงงานที่อยู่ในบริษัทสิ่งทอนั้นย้ายเข้าเจ็ดจังหวัดหมดเลย
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ส่งออกมีปัญหาตอนนั้นนะครับ
ค่าแรงขั้นต่ำที่ขึ้นสามร้อยบาทนั้น
ทำให้ของแพงต่างด้าวแย่งงานคนไทยนะครับ
อันนี้ผมแค่คร่าวๆให้ฟังแล้วผมจะมาต่อเนื่องให้ให้ทราบนะครับ
ข้อสรุปก็คือ ไม่เพิ่มจำนวนพนักงาน
ลดจำนวนพนักงานลดลงย้ายฐานการผลิตปิดกิจการ
ช่วงที่มีการเรียกร้องขึ้นค่าแรงนะครับ
บาทจากกลุ่มแรงงาน
ผมก็ได้เชิญผู้นำกลุ่มแรงงานกลุ่มนั้นมาพบที่กระทรวงแรงงาน
ผมถามว่าท่านมีสมมุติท่านมีเงินเดือนอยู่สองหมื่น
ผมให้ผู้ประกอบการขึ้นให้ท่านสี่หมื่นก็ได้เท่าตัว
แต่จ้างท่านได้แค่หกเดือนท่านเอาไหม ท่านก็เอาไม่เอา
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังบอกว่าเราต้องเห็นใจทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
แต่ในสิ่งหนึ่งที่กระทรวงแรงงานนะครับโดยผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เข้ามารับตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงปลายปี
ผมรู้นะครับว่าสถานการณ์ต่างเราต้องปรับค่าแรง
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะปรับ เราต้องเอา วิธีการทดสอบฝีมือทักษะต่างๆมาปรับ
ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผมเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีในการปรับอัตราค่าจ้างมาตรฐานฝีมือ
สาขารวมเก้าสิบหกสาขาจากเพราะเมื่อก่อนนี้เราทำไปแล้วหลายปี
เราเพิ่มอีกสิบสามสาขาและปีหกห้านี้เราจะเสนออีกสิบหกสาขานะครับ

ค่าอัตราค่าแรงสูงสุดใน สิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง สาขานี้นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบห้า บาท
เป็นช่างเชื่อมระดับสามต่ำสุดคือสามร้อยสี่สิบห้าบาทเป็นช่างเย็บผ้า นะครับ
ผมก็จะเรียนนะครับว่ามันไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำแบบเสมอภาคกันหมด
ถ้าใครมีทักษะมีฝีมือผ่านการอบรมจากเรา
เราก็มีการปรับในเกณฑ์อัตราวิชาชีพนะครับ

ผมดูตัวเลขนะครับว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ
เพื่อนเรียนท่านประธานผ่านเพื่อนสมาชิกนะครับว่า
บริษัททุกบริษัทวัคซีนไม่มี
วัตถุดิบเครื่องบินไม่สามารถบิน
นำวัตถุดิบจากต่างประเทศมาได้ โรงงานทุกโรงงานผู้ประกอบการที่
กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตช่วงนั้นวัคซีนโควิดระบาด
ใช้มาตราเจ็ดสิบห้าของกรมสวัสดิ์ คือจ่ายค่าแรงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่ต้องทำงานเพราะรอวัตถุดิบรอเครื่องบินที่จะนำเครื่องวัตถุดิบ
ทั้งหมดสองล้านหนึ่งแสนกว่าครั้งนะครับนี่คือกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มเสี่ยง
ที่จะตกงานมากนะครับ พอปีหก หกสี่ มีจำนวนลดลงแล้ว
เพราะช่วงนั้นเราได้วัคซีนท่านนายกรรมตรีก็ได้ประสานกับ
ทาง ได้รับวัคซีนมากระทรวงสาธารณสุขก็ได้อนุได้อนุเคราะห์วัคซีนให้กระทรวงแรงงาน
วัคซีนมสามสามนะครับได้ฉีดให้กับผู้ประกันตน
ก็เหลือการใช้มาตราเจ็ดสิบห้าแค่ห้าแสนกว่าคน
ปีหกหกเหลือแค่เก้าหมื่นกว่าครั้ง
นี่คือสิ่งที่เราจะเริ่มในการปรับค่าแรงได้
ผมเรียนย้อนกลับไปปีหกสามว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกเป็นผม
ท่านสามารถที่จะปรับค่าแรงในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โดยทำร้ายผู้ประกอบการท่านท่านทำลงเหรอครับ
นั่นคือสิ่งที่ท่านจะเป็นตาบาปทั้งชีวิต
ท่านปรับไป เสร็จปุ๊บเขาปิดกิจการลูกจ้างตกงาน
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโกลหนกันหมดนะครับในวันนั้น
ผมขออนุญาตสไลด์ถัดไป ในส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีการใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า ของกรมสมบัติลดลง
ผมก็มีการประชุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมคณะกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดไตรภาคีให้นโยบายไป
ก็ได้ข้อสรุปดังนี้นะครับว่าฝ่ายในรัฐบาลในตัวกราฟสีน้ำเงินคือ
ควรพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อสถานการณ์ แพร่ระบาดเข้าสู่ภาวะปกติหรือคลี่คลายหรือเศรษฐกิจฟื้นตัว
อย่างเช่นวันนี้นะครับรัฐบาลได้เปิดประเทศแล้วเศรษฐกิจฟื้นตัวการจ้างงานมากกว่าออกจากงาน หลายเท่าตัว
นะครับฝ่ายนายจ้างก็เห็นด้วยฝ่ายลูกจ้างเห็นด้วย ส่วนกราฟสีส้มนะครับสีน้ำตาล
ควรพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในส่วนนี้คือฝ่ายรัฐบาลคือฝ่ายฝ่ายราชการนะครับสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ฝ่ายลูกฝ่ายนายจ้าง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายลูกจ้าง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
แต่พอสีเขียวก็คือ ควรจะปรับต้นปีหกหกหก
นี่คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ และผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปนะครับ
ในตารางไทม์ไลน์นะครับตอนนี้นะครับ ไตรภาคีจังหวัด
เดือนมิถุนาคือเดือนนี้นะครับ ได้ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างจังหวัดแล้วนะครับ
เพื่อที่จะต้องเอาค่าภาวะเงินเฟ้อ จี ดี พี จัง เอ่อ จี ดี พี เติบโตจังหวัด
ค่าคลองชีพจังหวัด บวกกับ อาชีพประกอบการ
ระหว่างนายจ้างลูกจ้างแล้วก็ฝ่ายราชการโดยผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้ร่วมเป็นประธานด้วยในส่วนนี้กรกฎาสิงหา
ก็จะส่งข้อมูลทั้งหมดเข้ามาที่ กระทรวงแรงงาน
โดยประหลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน คณะกรรมการ
กันยาคณะกรรมการค่าจ้างประชุมพิจารณากำหนดอัตราค่าจ้าง
แล้วก็ต้องมีการเสนอเข้าคณะคอลโลมอนะครับเพื่อเห็นชอบ
แล้วก็ประกาศลงราชกิจจานะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมเรียนว่าทำไมต้องมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราหกหก
ท่านมีบริษัทเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ท่านจะทราบนะครับว่า
งบดุลงบบัญชีภาษี งบไตรมาสต่างๆงบปีปิด
ภาษีโบนัสต่างๆถ้าท่านไปปรับระหว่างกลางปี
มันจะมีปัญหามีปัญหากับเรื่องโบนัสมีปัญหาเรื่องภาษี
มีปัญหาเรื่องระบบการเงินบัญชีทั้งหมด
แต่ผมเรียนนะครับท่านประธานผ่านเพื่อนสมาชิกนะครับว่า
เนื่องจากค่าแรงเราอยู่ในขั้นตอนการปรับเรายืนยันว่ามีการปรับแน่นอน
แต่ปรับอัตราส่วนที่เท่าไหร่ขอให้เป็นส่วนของไตรภาคีเสนอขึ้นมา
โดยเอาหลักความเป็นจริงที่เราตอบนายจ้างและลูกจ้างได้
ผมเรียนท่านประธานนะครับว่าผ่านเพื่อนสมาชิกว่า
ช่วงที่มีการจะปรับค่าแรง มีการเรียกร้องตั้งแต่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท
เรียกร้องห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยบาท ท่านเชื่อไหมครับว่า
สภา หอการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าประเทศไทย
และที่สำคัญที่สุดก็คือ สมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างของประเทศไทย
ซึ่งเขาบาดเจ็บระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาทุกนายจ้างบาดเจ็บมาช่วงระหว่างโควิด
ยกตัวอย่างท่านจ่ายค่าแรงอยู่เดือนละหนึ่งล้านบาท
อยู่อยู่มาปรับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาเรียกร้อง
เป็นเท่าไหร่ท่านท่านต้องจ่ายล้านสี่แสนแปดหมื่นบาท
ท่านลองนึกภาพสิครับว่าท่านจะไปรอดไหมนึกถึงหัวอกเขาหัวอกเรา
ถ้าเราไปบังคับให้ปรับตามที่เราต้องการเรียกร้องแต่นายจ้างอยู่ไม่รอด
สุดท้ายแล้วใครจะกล้าลงทุนแล้วก็นักลงทุนก็หนีหมดนะครับ
ผมได้รับโทรศัพท์จากสภาจากสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทย
บอกว่าท่านลำตี ถ้าปรับ ค่าแรงตามข้อเรียกร้องเนี่ย
สมาคม อุตสาหกรรมก่อสร้างไทยคงไปไม่รอดทั้งทั้งหมดทั้งคณะ ทั้งทั้งสมาชิก
ช่วงระหว่างโควิดมีค่าปรับอีกหรืออะไรต่าง
เราต้องให้เขาอยู่รอดเขาอยู่รอดเราก็เก็บภาษีได้
เข้าสู่เม็ดเงินระบบสรรพากรได้ในส่วนนี้นะครับ
ผมเรียนนะครับหลังจากที่เรายังไม่ได้ปรับช่วงหกสามหกสี่ค่าแรง
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับให้นโยบายผมนะครับ
เพื่อดูแลพี่น้องผู้ประกันตนในระบบสิบสองล้านกว่าคนนะครับ
ในระบบมาตรา สี่สิบ อีก สิบ กว่าล้านคน ท่านดูนะครับ สไลด์ถัดไป
โครงการแรกที่ผมเข้ามาซึ่งอันนี้เป็นเม็ดเงินของรัฐบาลนะครับ
ไม่ใช่เม็ดเงินของกองทุนประกันสังคมนะครับ โครงการมสามเรารักกัน
เราช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมไปแปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น คน
เม็ดเงินจากรัฐบาลช่วยเหลือไป สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านให้ผู้ประกันตน
แล้วก็ต่อไปนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ
ในเรื่องของตอนที่มีการล็อกดาวน์ยี่สิบเก้าจังหวัด
ซึ่งช่วงนั้นสถานการณ์โควิดระบาดหนัก
เราก็มี อาชีพอิสระซึ่งเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ จำนวนมาก
วันนั้นนะครับรัฐบาลโดยท่านนายก
ให้ผมเยียวยาทั้งมาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ในยี่สิบเก้าจังหวัด
ในเก้าประเภทกิจการที่มีผลกระทบ
เยียวยาไปทั้งหมด สิบสองล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันกว่าคนนะครับ
ทำให้พี่น้องผู้ประกันตนซึ่งอยู่ทางบ้านนะครับมาตราสี่สิบ
ผมไปจังหวัดไหนที่ยี่สิบเก้าจังหวัด
ก็ขอบคุณท่านนายกทุกคนนะครับ
เพราะว่าช่วงผมยกตัวอย่างตัวประสบการณ์ผมเองแล้วกันครับ
แม่ค้าชายหาดบางแสนนะครับบ้านผม
ช่วงสถานการณ์โควิดปิดชายหาด
ก็ใช้ทุนรอนที่มีอยู่ใช้ไปหมดแล้ว

ได้มาตราสี่สิบเนี่ยครับช่วยไปสองเดือน

ไปซื้ออุปกรณ์มาตำส้มตำขายชายหาดได้
นี่คือสิ่งที่ผม ลงพื้นที่แล้วผมได้ติดตาม
แล้วก็เป็นเรื่องที่จริงที่ที่ถึงกับมือพี่น้องประชาชน

ช่วงระยะเวลาที่เราที่ท่านนายกช่วยเหลือไป
เราใช้เม็ดเงินของในส่วนของเงินกู้

ใช้ไปทั้งหมดสิบสองล้านกว่าคนนั้น
เราใช้ไปหนึ่งแสนกว่าล้านในการช่วยเหลือ
ในเมื่อที่เราไม่ได้ขึ้นค่าแรงปีหกสามหกสี่

นักธุรกิจ ประสานผมขอพบท่านนายกรัฐมนตรี

มีประเทศไทยประเทศเดียวที่เขารอด

นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราทำทุกอย่าง
เพื่อรักษาการจ้างงานและการจ้างงานเพิ่มเติม

ผมว่าเขาก็คงขาดทุนเหมือนกันนะครับ

สมาคมอาชีพอิสระมอไซค์จ้าง

สิ่งที่เราช่วยเหลือเขาทำให้เขามีกำลังใจ
นะครับแล้วก็ธุรกิจเข้าไปรอดบางบริษัทในนี้ได้โบนัส แปดจุดเจ็ด เท่านะครับ
ผมจะเรียนให้ทราบนะครับ ขอเชิญสไลด์ในส่วนหนึ่งที่เรามีมาตรการจากรัฐบาล
ในส่วนกระทรวงแรงงานที่ลงไปทำเต็มเต็มตัวแล้ว ยังมีส่วนหนึ่งนะครับที่รัฐบาลช่วยเหลือค่าครองชีพคือคนละครึ่ง
ช่วยไปสาม สามครั้งสี่สิบกว่าล้านสิทธิ์นะครับ ในส่วนของประชาชนที่โครงการเที่ยวด้วยกันอีกสองล้าน สองล้านสิทธิ์
ร้านค้าผู้ประกอบการได้รับเงินจากโครงการอีกหนึ่งล้านหกแสนกว่าแห่ง
หลังจากนั้นไม่พอนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะผมจะเรียนบอกให้ท่านให้ท่านทราบว่า
สถานการณ์ที่ทำไมยังไม่ขึ้นค่าแรงตอนนั้นแต่เราต้องประคองนายจ้างให้อยู่รอด
ไปทำเพื่อให้เขาอยู่รอดส่งออกอยู่รอด
หลังจากนั้นปุ๊บ อุตสาหกรรมเขายังผลิตต่อ
สามารถ ทำให้การส่งออกขยายตัวไป สิบเก้า
สูงสุดในรอบสามสิบปีท่านมีประเทศใดในโลกนี้บ้าง
เพราะอะไรไหมครับเพราะเราโรงงานเราส่งออกเราไม่หยุด
ไม่หยุดการผลิตโดยเราเข้าไปตรวจเข้าไปฉีดวัคซีนมสามสาม
วัคซีนจากกระทรวงสุขที่ให้มาทำให้เขาไม่หยุดกิจการ
แต่ประเทศเพื่อนบ้าน มาเลฟิลิปปินส์อินโด อินเดียปิดหมด
อเดอร์เพิ่มนี่คือรายได้เข้าประเทศนะครับนะครับ
ผมก็ขออนุญาตไปเร็วๆครับเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตสไลด์ถัดไปนะฮะ อ่า
ในส่วนที่ผมกำลังจะบอกนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องนักศึกษาจบใหม่อีก ที่ทุกคนก็อาจจะฟังจาก นักวิเคราะห์นักวิชาการนักอะไรต่างๆ แต่ผมเนี่ยไม่ใช่นักวิชาการนะครับแต่ผมเป็นนักปฏิบัติ ผมเอาข้อมูลตัวเลขสิบสามหลัก จากประกันสังคมมาวิ่งให้หมดเลยว่า อายุยี่สิบห้าปีลงมา จนถึงอายุสิบห้าปีเนี่ยที่เข้าลงสู่ระบบการสังคมเนี่ย
มีจำนวนเท่าไหร่ระยะเวลาปีหกสาม หกสี่ มีอยู่ประมาณ หกแสนแปดหมื่นสองพัน คน อนุมานได้ว่านักศึกษาจบใหม่สองปีปีละประมาณ สี่แสนกว่าคนสองปี แปดแสนกว่าคนไปเรียนต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือทำงานอยู่ระบบประมาณ เจ็ดแสนกว่าคน แต่เข้าระบบ งานเอกชนไปแล้ว หกแสนแปดหมื่น กว่าคนก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมตี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็คือไปอยู่ในส่วนของมาตรการรัฐในส่วนที่พระท่านนายกรัฐมนตรีให้งบประมาณ
ไปที่กระทรวงแต่กระทรวงจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ นะครับในส่วนนั้นนะครับ ผลพวงทั้งหมดนะครับ ทำให้เราเห็นภาพว่า

คนออกจากงานตลาดจ้างงานมากกว่าคนเข้าประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน กว่าราย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรการรัฐในการอุดหนุนช่วยเหลือประคับประคองธุรกิจนายจ้างลูกจ้างให้อยู่รอด
ตลาดจ้างงานเป็นบวก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไตรมาสหนึ่งมกรากุมภามีนา ตลาดจ้างงานเป็นบวก สามแสนสามหมื่นกว่าราย
มากกว่าปีหกสองก่อนมีโควิดอีกครับในส่วนนี้นะครับ
นี้ในส่วนที่ผมจะสรุปให้ทุกท่านทราบนะครับท่านจะจำได้ช่วงผมเข้ารับตำแหน่ง
ผมจัดโครงการ Job Expo เป็นงานรัฐบาล จ้างงานหนึ่งล้านอัตรา
ผมก็อยากอัปเดตนะครับว่าทำไมที่ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมันต้องมีตัวเลขสนับสนุน
ผมจ้างงานไปแล้ว สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า อัตรานะครับ
รวมทั้งไปทำงานต่างประเทศถ้าท่านดูข่าวจากสื่อมวลชนเมื่อเช้า นะครับ
กรมการจัดหางานได้ประกาศรับสมัครพี่น้องคนไทย
สนใจไปทำงานประเทศซาอุ ที่สาธารณรัฐซาอุดีอาระเบียซาอุดี
ซึ่งสามสิบสองปีนะครับ ที่เราไม่สามารถส่งคนงานไปได้
เราส่งคนงานไปได้นะครับ เพราะพนักท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมได้ติดตามคณะไปครั้งแรก แล้วผมก็ตามไปครั้งที่สองเพื่อไปเซ็น เอ็ม โอ ยู
วันนี้นะครับ กระทรวงแรงงานประกาศรับสมัครแล้วครับ
สามร้อยเก้า อัตรานะครับในส่วนของพยาบาลวิชาชีพ
ในส่วนช่างเชื่อมไปทำงานแท่นขุดเจาะรายได้อยู่
ก็อยู่ที่สามหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยครับในส่วนนี้ก็คือ
ต้องมีรายได้เข้าประเทศด้วย ถ้าเรามัวแต่ใช้จ่ายในประเทศ
นะครับเราใช้แรงงานสามสัญชาติเราจ่ายค่าแรงเขา
เงินก็ออกนอกประเทศ เราก็ต้องมี มีการจ้างงาน
เอาคนไทยไปทำงานต่างประเทศบ้างเพื่อนำเงินเข้าประเทศ
ในส่วนนี้จะเป็นการสมดุลของของรายได้ของประเทศด้วย
และในส่วนหนึ่งนะครับ กระทรวงแรงงาน
ผมเรียนนะครับว่าค่าแรงเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่สำคัญที่สุด
ในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในยุคที่
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก
เอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกที่คุมกระทรวงแรงงาน
นโยบายมาผมเชื่อมั่นอย่างเดียวครับว่า
ค่าแรงคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สำคัญที่สุด
คือต้องสร้างรากฐานความมั่นคงของทรัพยากรมนุษย์ให้แข็งแรง
เช่น ผมแก้พรบประกันสังคมสามขอเข้าครมเรียบร้อยแล้ว
รอที่เสนอเข้าสู่สภาผู้แทนรัศดรในส่วนนี้ครับเป็นหลักประกัน
ให้ทุกคนนั้นมีที่พึ่งพาพึ่งพิง
สองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพรบแรงงานนอกระบบ
ซึ่งเข้าสู่คณะลำตีผ่านคณะลำตีเรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างขั้นตอนของกฤษฎีกาเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
อาชีพอิสระต่างก่อนหน้านี้เวลาเราเกิดวิกฤตโควิด
เวลาท่านนายกบอกให้ผมเยียวยาศิลปินกลางแจ้งศิลปินกลางคืน
หรือจะเป็นพวกแท็กซี่มอไซค์จ้าง
ผมไม่มีข้อมูลนะครับมันยากมากเยียวยาได้ช้ามาก
แต่ถ้าเป็นในมาตราสามสามผมสามารถเยียวยาพรุ่งนี้ได้เลยมีเงิน
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องสร้างเขียนพรบแรงงานระบบขึ้นมา
เพื่อให้พี่น้องมอไซค์รับจ้างหาบเล่แผงลอย
ทุกอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระเข้าสู่พรบนี้
แล้วผมก็ขอกองทุนรับไปงานไปทำที่บ้านของกรมการจัดหางาน
เปลี่ยนชื่อเป็นกองทุนแรงงานนอกระบบ
ท่านนายกรรมตรีก็ อนุมัติเงินบางส่วนเข้ากองทุน
รัฐบาลอนุมัติให้เพื่ออนาคตพี่น้องแรงงานนอกระบบ
จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาพึ่งพิงเงินกู้นอกระบบหัวปิงปองเข้าสู่ระบบ
ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องสร้างสร้างความมั่นคงสร้างรากฐานให้เขาเชื่อมั่น
ถ้าเขาเชื่อมั่นเราทำอะไรต่อไปประเทศชาติก็เจริญ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับข้อร้องเรียนมาแล้วต้องทำอีก
เช่น ธนาคารแรงงานนะครับ ในเรื่องของโรงพยาบาลประกันสังคม
บ้านคนแรงงานต่างเหล่านี้อยู่ในขั้นตอนของพิจารณาหมดเลย
แต่สิ่งแรกที่พูดไปเบื้องต้นก็คือพรบสามขอกับพรบแรงงานระบบ
ตรงนี้จบแล้วนะครับ สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ
ข้อสรุปก็คือเรื่องค่าแรงที่ท่านพูดกันสองวันนี้
ของพรรคพลังประชารัฐทำได้แน่นอนท่านถ้ามันไม่เกิดโควิด
เพราะมันขึ้นปีละหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะครับยังไงก็ทำได้
แต่พอสถานการณ์โควิดผมถามท่านว่าคนใช้สิทธิ์ว่างคนใช้มาตรา
ในวันนั้น ท่านคิดดูคนสองล้านกว่าคนจะอยู่รอดไหม
พออยู่ไม่รอดงบประมาณที่เราจะลงทุนงบประมาณต่างๆของทุกกระทรวงทบวงกรม
ก็ต้องมาอุ้มในการในสิ่งที่เราต้องดูแลคนตกงาน
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราบริหารจัดการ สื่อมวลชนสัมภาษณ์ผมเยอะมาก
ถามว่าเรื่องค่าแรงเอาอย่างไร ผมบอกถ้าผมเป็นนักการเมือง
ที่ไม่เห็นแก่สามปีสี่ปีข้างหน้า ขึ้นไม่ยากหรอกครับให้นโยบายไปขึ้น
แต่ขึ้นไปแล้วมันทำลายประเทศไหมใครจะลงทุนในประเทศนี้
ท่านดูนะครับเมื่อสองวันก่อนสภาอุตสาหกรรมประกาศ ห้าแสนอัตราต้องการแรงงาน
นี่คือยังไม่ได้ขึ้นค่าแรงขนาดนั้นนะครับถ้าท่านขึ้นค่าแรงขนาดนั้น
ในช่วงปีหกสามหกสี่อะไรจะเกิดขึ้น
แต่ปีนี้ขึ้นแน่นอนผมยืนยันในในสภานะครับว่า
นโยบายที่คณะกรรมการพิจารณาค่าจ้างจังหวัดขึ้นแน่นอน
แต่ขึ้นสัดส่วนเท่าไหร่ผมต้องตอบสภาองค์การลูกจ้างสภานายจ้าง
สมาคม สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า
หรือจะเป็นในส่วนของผู้รับนายจ้างทั้งหลาย
ผมต้องตอบคำถามเขาให้ได้ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้
เราก็อยู่ไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ
ผมอยากเรียนนะครับว่ารัฐบาล
ผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานเหมือนกับคนในครอบครัว
ตลอดเวลาครับกล่าวขอบคุณครับ